นี่ไปดูลีลาของขุนอ้วน

พูดแบบนี้ปุ๊บนึกถึงขุนอินทีแรก

คุณอ้วนนะฮะนี่แต่งตัวมา

แต่สิ่งที่สำคัญคือปิดตา

นี่แหละครับลีลาปิดตาคล้องมอน
ของน้องเรด้าหรือว่าเด็กชาย

อายุสิบขวบเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นปห้า

ฉายาในโลกโซเชียลตั้งให้ว่า

กำลังร่วมซ้อมตีคล้องมอนร่วมกับเพื่อน

กันนะครับโดยครูสอนดนตรีไทย
แล้วก็เป็นผู้สอนดนตรีไทย

นั่นคือคุณครูกรกิจพัฒน์สุขดีบอกว่า

พอคุณครูเห็นคุณครูบอกอ้าวเอาละฉายแววมาแล้วนะครับ

หัดเล่นดนตรีหัดเล่นเครื่องต่างง่ายก่อนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม

น้องเรด้ามาบอกว่าผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
ทีนี้แหละครับครูกรกิจพัฒน์ก็เลยได้สอนให้เล่นอย่างจริงจังฮะ
เรด้าก็ฉายแววมากขึ้นเรื่อยพัฒนาฝีมืออย่างก้าวกระโดดเลย
ครูบอกแบบนี้แล้วครูบอกโอ้โหพัฒนาแบบน่าตกใจด้วย คุณดูสิ
คือเป็นพรสวรรค์ด้วยหนึ่งสองเป็นความผูกพันนะครับ
สามเป็นความตั้งใจของน้องเขาด้วยนะครับ
น้องเขาสามารถจำได้ทั้งบทและทำนองได้อย่างรวดเร็วครับ
ขณะที่น้องเรด้าก็บอกว่าผมชอบตีคล้อง
เพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถตีได้โดยใช้มือไขว้ไปมา
และสลับกันตีได้เวลาตีแล้วผมสนุกดีครับ
นอกจากคล้องมอนแล้วน้องเรด้ายังเล่นอะไรได้อีกรู้ไหมคุณ
มีกลองแขกครับเมื่อกี้ก็เห็นนะ

คือสอนกันมาตั้งแต่เด็กน้องเขาก็จะเล่นได้เยอะนะครับ
แถมความสามารถพิเศษนี่ก็คือการปิดตาตีของมอนนี่แหละครับ
แล้วก็น้องเรด้านะเคยเข้าแข่งขันศิลปหัฐกรรมระดับประเทศ
ได้รับรางวัลที่สองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกมาครองแล้วนะครับ
ส่วนหน้ากากยักษ์สีดำครึ่งหน้าที่น้องเรด้าใส่เป็นประจำ
เวลาออกงานเล่นดนตรีเป็นหน้ากากคุ้นอยู่แล้วนะ
ที่คุณเก่งทัชยะเขาใส่
แล้วก็คุณเก่งเป็นศิลปินที่น้องเรด้าเขาชื่นชอบมากเลยนะครับ
ไปจัดแสดงอยู่ต่างประเทศแล้วโอ้โหชาวต่างชาตินี่ชื่นชมชื่นชอบเลย

เด็กเห็นคุณเก่งเก่งเรื่องของดนตรีไทย
ก็อยากจะเก่งอยากจะเท่เหมือนพี่เก่งเขาบ้าง
พี่เก่งส่งหน้ากากอันนี้มาให้น้อง
ใช่ไหมฮะนะครับคุณเก่งส่งมาเองเลยนะครับ
ให้น้องใส่น้องเขาบอกโอ้โหเป็นไอดอลแล้วพี่

โหอนาคตถ้าโตกว่านี้นะครับรับรองว่าระดับประเทศแน่นอน